ไปพบศพสาวใหญ่สองคน
นอนตายปริศนาอยู่ภายในรถส่วนตัวกลางเมืองหาดใหญ่เลย

ริมถนนราชอุทิศเขตเทศบาลนครหาดใหญ่

ที่เกิดเหตุพบรถแวนยี่ห้อฟอร์ด
ยังติดเครื่องยนต์เอาไว้รวมทั้งเปิดแอร์

ภายในรถพบผู้เสียชีวิตเป็นหญิงถึงสองคน
ทราบชื่อภายหลังก็คือนางธัญพัฒน์เคหาสิงโรธ
อายุ ห้าสิบสาม ปี เสียชีวิตอยู่ฝั่งคนขับนะครับ

ส่วนอีกคนเป็นผู้หญิงอายุประมาณหกสิบปี
ตอนนี้ยังไม่ทราบชื่อแล้วก็ไม่มีเอกสารใดติดตัว
แล้วก็นอนตายอยู่ด้านข้างคนขับในลักษณะคอพับ
แล้วก็เอียงศีรษะหันไปทางด้านฝั่งคนขับทั้งคู่นะครับ
โดยหลังจากแพทย์เวรโรงพยาบาลหาดใหญ่ตรวจตามร่างกาย
เมืองต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายหรือว่าได้รับบาดเจ็บนะครับ
ส่วนสภาพภายในรถไม่มีร่องรอยการบรื้อค้นทรัพย์สิน

อกจากนี้จากการตรวจสอบตัวรถภายนอกรอบคันอย่างละเอียด
ก็ไม่พบร่องรอยที่น่าสงสัยครับ

ก็ทราบว่าทั้งคู่ได้ขับรถมาจอดตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงของเมื่อวานนี้นะ
แล้วก็สตาร์ทเครื่องรถไว้จึงไม่มีใครสงสัย
เพราะนึกว่าจะมาซื้อของหรือว่าจะมาจอดทำธุระ
แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานเกือบห้าชั่วโมงซึ่งมืดแล้ว
หลายคนก็กลับมาเห็นรถคันเดิมเนี่ย
ยังจอดสตาร์ทเครื่องอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเลย

น่าสงสัยฮะก็เลยมีคนลองเดินเข้าไปดู
ส่องเข้าไปทางหน้าต่างเคาะประตูเรียก
แต่ไม่มีการตอบรับใดจากคนที่อยู่ในรถ
เอาล่ะจึงตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่

แล้วก็พอเจ้าหน้าที่เปิดรถออกมาก็พบว่าทั้งคู่เสียชีวิตแล้วนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าทั้งคู่น่าจะนั่งรอ
หรือว่านอนในรถนานเกินไป
จนกระทั่งเผลอหลับหมดสติไม่รู้สึกตัว

แล้วก็เรื่องของการสตาร์ทเครื่องไว้เปิดแอร์ทิ้งไว้
ควันจากท่อไอเสียเข้ารถก็เป็นสาเหตุ
ที่ทำให้เกิดการหมดสติจนเสียชีวิตได้
ซึ่งได้ส่งศพให้แพทย์นิติเวศโรงพยาบาลหาดใหญ่
ชนะสูตรหาสาเหตุการตายที่แน่ชัดอีกครั้ง
รวมทั้งประสานญาติของคนขับมารับศพ
รวมทั้งสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็สืบหาตัวของผู้ตายอีกคนหนึ่ง
ที่ยังไม่ทราบชื่อนะครับ